เดี๋ยวเราพาไปดูความใกล้ชิดความสนิทสนมของน้าหลานกันบ้างดีกว่านะคะ
พิชชนาธิ์แล้วก็นี่เลยน้องปาลินลูกสาวแม่เป้ยนะคะ
เขามีการคบวงโคเวอร์กันด้วยนะ
โอ้โหไม่รู้ว่าจะโคเวอร์ท่านี้หรือเปล่า
เมย์เขาจะโคเวอร์ได้เหมือนเลย
พูดถึงลีลาความเทลนด์นี่เลยขอส่งปาลินเข้าประกวดนะคะ
ทุกคนเนี่ยเทใจนะคะเทคะแนนให้กับนี่เลย
เต็มสิบไปเลยค่ะแม่ปารินจ๋า
เห็นได้จากภาพที่แม่เป้ยแชร์ให้ดูผ่านโซเชียลนะคะ

โดยเฉพาะลีลาการหม่ำหรือว่าลีลาการกิน
บอกเลยว่าเนี่ยมันได้อรรถรสคนนี้รีวิวเวอร์ของกินในอนาคตนะ

คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกกินได้แบบนี้ก็ปลื้มปริ่มสุดเลยค่ะ
แล้วก็จากลีลาหม่ำสุดแสนจะอร่อยของปาลินนี่แหละ
เมื่อคุณน้าคนสวยอย่างคุณเมพิชชนาธิ์มาเห็นโอ้โหอดใจไม่ไหว
ขอโคปหน่อยละกันโคเวอร์ประชันความแบ๊วให้หลานสาวซะเลยนะคะ
ไปดูกันซิลีลาเป็นยังไงบ้าง
นิ้วท่าทางจะกรวบกรอบมากเลยนะคะ

พิมพ์ด้วยนะบอกว่าโอ๊ยนี่ช่างทำเนาะ

บอกไว้เลยนะว่าปารินตอนนี้เขาเป็นขวัญใจชาวโซเชียล

ถูกต้องกินอะไรก็อร่อย
ผักบุ้งลอยฟ้าจำชื่อเพลงเขาผิดขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ